มาคลุมสรีระสุดเซ็กซี่แล้ว

ยังคงเดินทางมาขอซื้อโตเกียวกรอบสม่ำเสมอฮะ
และคิวในการซื้อออนไลน์ข้ามไปถึงเดือนธันวา

คิวยาวขนาดนี้ฮะโอลิฟอยู่ไหนอะ

เจอเจ้าหน้าที่เรียกมาตักเตือนฮะ

โอลิฟอลัญญาอภัยโสอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นเจ้าของร้านโตเกียวโคตรลำโตเกียวเนยกรอบปังปังปุริเย่

สายเอวแล้วก็ทำโตเกียวกรอบไป
ไปไปมารอบใหม่มาดใหม่ฮะ
ใส่เสื้อกันเปื้อนห่อหุ้มเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
ห่อหุ้มลดความเซ็กซี่เพราะมีเจ้าหน้าที่
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมจังหวัดเลยนะ
นี่ระดับวัฒนธรรมจังหวัดเดินทางมาขอให้น้องเนี่ยลดความเซ็กซี่ลงบ้าง
ลูกค้านุ่มเนี่ยเขามาเขาก็เฮ้ยไม่เหมือนในภาพเลยไม่เหมือนในข่าวเลย
แต่ไม่เป็นไรยังคงแห่แหนกันมาอุดหนุนยังคงแห่แหนกันมา
เพื่อที่จะขอถ่ายรูปกับน้องโอลิฟอยู่เช่นเดิมฮะ
ส่วนเจ้าหน้าที่มาคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องถูกหลักอนามัย
ในการที่ลูกค้าแห่แหนกันมาข้างหน้า
ดังนั้นน้องโอลีฟต้องใส่หมวกนะ
หมวกคุมหัวใส่ผ้ากันเปื้อนปกคุมไว้หน่อย
และที่สำคัญคือเว้นระยะห่างให้กับบรรดาลูกค้าด้วย
ส่วนวัฒนธรรมเขาก็มาแจ้งขอให้มีการใส่ลดความเซ็กซี่ลง
เพราะว่าคนดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยสบายใจฮะ
โอลีฟยินดีแต่คำว่ายินดีของน้องโอลีฟเนี่ยบอกไม่น่าเชื่อ

น้องโอลิฟระหว่างนี้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหนุ่มๆครับ
ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนน้องโอลิฟร้องไห้เลย
ร้องไห้กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไป
เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนที่น้องโอลีฟให้สัมภาษณ์นะฮะ จริงๆที่โอลิฟทำแบบนั้นน่ะ เพราะว่าโอลิฟต้องเลี้ยงตัวเองด้วยอย่างเงี้ยใช่ ก็เลยก็เลยตอบแบบนั้นไป
แต่เราก็เราก็ทำมาหากินเนอะเราก็งานสุจริตอะ
หนูหนูไม่รู้จะตอบยังไงเลย หนูหนูก็พร้อมที่จะปรับปรุงใช่ค่ะ อย่างเรื่องร้านเรื่องอะไรเว้นระยะของเลยค่ะ ตอนนี้หนูก็เริ่มทำบัตรคิวอะไรแล้วค่ะ เพื่อให้แบบมีการลูกค้ามาซื้อเสร็จก็ให้แยกย้ายกันกันออกไปอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็

ยังไงก็แวะมาหาเหมือนเดิมนะคะ

เอาหน้ากากลงส่วนวัฒนธรรมจังหวัดเขาก็ไม่ได้ไม่ให้ใส่เลยนะ
แต่เขาบอกว่าปุ้ยคือเขาบอกยังไงนะให้ใส่
เสื้อชั้นในที่มันเป็นสีเนื้อก็ได้ สีเนื้อมาใส่ไม่ใช่
ไม่ให้ใส่เลย เออผมว่าเขาเตือนน่ารักนะ

ถูกไหม ไม่ใส่เลยนี่คือโนบราเลย ให้ใส่ให้ใส่บราสีเนื้อค่ะ ตอนนี้ให้ใส่ซะหน่อย

แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรื่องของสุขอนามัย
และเรื่องของวัฒนธรรมในจังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องมา
ควบคู่กันไปด้วย แต่อย่างนี้อย่างนี้ไม่ควรเห็นไหม

เอาไม่ได้เลย เห็นไหมเขาก็เตือนถูกต้องแล้ว ถูกของเขา
อย่าไปโกรธเจ้าหน้าที่บางคนโกรธเจ้าหน้าที่

ทำไมไม่ไปจัดการมาจัดการน้องโอลิฟได้ยังไงฮะ

จะมีป้าอะไรนะกันเปื้อนคุมไว้

ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่
มีแม่ค้าหลายรายเอาแบบน้องโอลีฟ

ใส่แบบน้องโอลิฟต์ขายหมึกย่าง
นี่คือล่าสุดฮะล่าสุดร้านหมึกย่าง
อยู่ที่แม่เหี่ยแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่

ขายน้ำชากาแฟด้วย
และคนก็แห่แหนกันไปไม่แพ้น้องโอลิฟเช่นกัน

เอาฮาสักนิดหนึ่งร้อยแปดเอาฮาคือ

แม่ แหม่กำลังอวบอันเลย

มาโชว์คู่กัน จะกินร้านไหน
จะกินร้านไหนคำถามคือจะกินร้านไหน

ผมกินหมึกย่าง อ๋อเหรอ อ้าวผิดร้านแล้วคุณ

สองคนนี้น่ารักไปคนละแบบกัน